ส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะมีคนเมาและอารวาสค่ะ
บุกเข้าไปที่ร้านขายบะหมี่ริมทางอยู่ที่จังหวัดกระบี่
พอบุกเข้าไปโวยวายเสียงดังเลยบอก

เลิกคุยกับผู้หญิงที่คุณคุยตอนนี้อยู่ในเฟซบุ๊คได้แล้วนะ
เพราะผู้หญิงคนนี้เพื่อนผมจีบอยู่อย่ามายุ่ง
โอ้โห เออของเพื่อนของเพื่อน ไม่ใช่เรื่องของตัวเองด้วยนะ
หลัง หลัง รักเพื่อนมากไง โดมยังไงเนี่ย เอ
หลังจากนั้นค่ะโอ้โหตีกันวุ่นวายเลยนะคะ
สรุปแล้วบาดเจ็บไปทั้งสองฝ่ายค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มครึ่งแล้วนะเมื่อคืนนี้ค่ะ
ตำรวจสพเมืองกระบี่นะคะได้รับแจ้งเหตุมีคนทำร้ายกัน
ที่ร้านบะหมี่สี่แยกตลาดเก่าในที่เกิดเหตุค่ะ
มีผู้บาดเจ็บเป็นเจ้าของร้านบะหมี่แล้วก็คนในร้านนะคะ
ถูกของมีคมบาดเกิดบาดแผลตามร่างกาย

นอกจากนี้นะคะผู้ที่ก่อเหตุคนแรกเลย
ต้นเหตุเลยชื่อว่านายวีรศักดิ์ศรีชายค่ะ

ในจังหวัดกระบี่นะคะถูกตีเลือดอาบหน้าเลยค่ะ
สอบถามเบื้องต้นพันรยาของเจ้าของร้านบะหมี่

ช่วงนั้นนะลูกค้ากำลังเข้าร้านเลยยืนลวกบะหมี่ตามปกติ
วีรศักดิ์มาแล้วค่ะสภาพน่าจะเมา
มาถามหาโดมโดมอยู่ไหนโดมนี่เป็นเจ้าของร้านนะ
ก็บอกว่าเอาโดมก็อยู่แถวนี้แหละ
แล้วก็บอกกับโดมว่าพอเห็นโดมเท่านั้นแหละ
บอกว่าเลิกติดต่อกับผู้หญิงที่คุยกันอยู่ในเฟซบุ๊กนะ
เพราะเพื่อนผมเนี่ยคุยอยู่

โดมกับวีรศักดิ์มีปากเสียงกันค่ะ
วีรศักดิ์วิ่งไปหยิบมีดที่วางอยู่บนเขียงหน้าตู้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะ

ลูกชายโดมเห็นเหตุการณ์ก็ต้องมาช่วยพ่อสิคะ

เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าภรรยาเนี่ยว่าไงนะ ยังไง

ยวอะตีหัววีรศักดิ์อีกทีนึงจนเลือดอาบสภาพ นี่คือวีรศักดิ์ นี่คือวีรศักดิ์

แล้วก็โทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาจัดการนะคะ
เบื้องต้นวีรศักดิ์ปฏิเสธค่ะบอกไม่พร้อมที่จะคุยเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่อ้างว่าถูกทำร้ายเหมือนกันก็เลยจะต้องป้องกันตัวนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาความคืบหน้าก็คือพันธุ์ตำรวจเอกนรงลักษณะวิมล
ผู้กำกับการสพเมืองกระบี่บอกว่าเหตุการณ์มันเป็นเรื่องของทะเลาะวิวาส
มันเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายตอนนี้วีรศักดิ์รักษาตัวอยู่
สอบปากคำไม่ได้แต่จากข้อมูลพนักงานสอบสวนเบื้องต้นนะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วน่าจะแจ้งข้อกล่าวหาทั้งสองฝ่าย
ก็คือทะเลาะวิวาทและทำร้ายร่างกายส่วนสาเหตุเป็นไปตามวีรศักดิ์บอกเลย
คือโดมเนี่ยไปคุยกับสาวคนหนึ่งซึ่งเพื่อนของวีรศักดิ์คุยอยู่
ส่วนคู่กรณีเป็นครอบครัวร้านบะหมี่บาดเจ็บไม่มากค่ะ
ทำแผลเรียบร้อยแพทย์ให้กลับบ้านนะคะ
ซึ่งผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบที่ร้านบะหมี่ ปิดตั้งแต่เมื่อคืนนั่นแหละค่ะตั้งแต่หลังเกิดเหตุเนี่ยเพราะว่า สภาพ เลือด ทำความสะอาดก่อนแล้วกันเนาะ เลือดสาด กันขนาดเนี้ย
วีรศักดิ์น่าจะโดนตีหนักอยู่เหมือนกันนะเท่าที่เท่าที่เห็นการทำแผลนี่ไม่รู้เขาฟาดกันไปกี่ทีนะคะเอาเป็นว่าคือก็ยังไงก็คุยกันดีๆแล้วกันไม่อยากให้มีการทะเลาะวิวาทเลือดตกยางออกแบบนี้นะคะ